เอาไปดูกันต่อเลยละกัน

ช่วงนั้นนะคะก็ถามถ่ายว่าปีใหม่ไปทำอะไร

ก็เลยถามว่าเนี่ยปีหน้าเขาจะมีแพลนทำอะไรอีกหรือเปล่า

ปีหน้า Jetset'er มีอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆบ้างไหมคะ?

ตอนนี้ก็แต่งไว้แล้วส่วนหนึ่ง

มีโปรเจคพิเศษด้วยที่กำลังรออยู่

แต่รับรองว่าสุดยอดเป็นการ
กับใครบางคน ปีใหม่เขาดาวไหนกันคะ ปีใหม่ไปที่
เชียงใหม่ครับผมเขาดาวน์ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่เนาะ เซ็นทรัล ใช่ครับ
Festival เชียงใหม่ ก็ชาวเชียงใหม่ก็มาเจอกันได้กับพวกเรา
Jetset'er รับรองว่า enjoy แน่นอนฮะ ครับผมก็มาทำหน้าที่ของเราหา
เงินเข้าบ้านครับผมนะพ่อพ่อบ้านอย่างเราเนอะ
หาเงินแล้วก็เก็บตังค์ไว้ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ ให้
ครอบครัวครับผม มีลูกสองคนนะคะเอาใจช่วยด้วยโอ้
กันเย็นที่สัมภาษณ์ในเกาคอแต่ว่าเอ่อเขาดาวอยู่
เชียงใหม่นะคะก็แฮปปี้กันไปวันนี้วันส่งท้ายปีแล้วเนาะ